พี่น้องภาคใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลาฟังทางนี้
เพราะว่าพี่น้องชาวพัทธลุงโดนไปแล้ว

มีรถเข้ามาแต่งตัวเหมือนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเลย
ซ่อมไฟฟรีตรวจเช็คไฟฟรีครับ

บ้านคุณแม่เนี่ยบ้านคุณยายเนี่ยคัทเอาท์เสียนะ

ก็ตรวจสอบซ่อมฟรีแต่อุปกรณ์ต้องเสียตังค์

มีมาโดนโดนไปบ้านหนึ่งสองพันมั่ง
บ้านหนึ่งสูงสุด สี่พันเก้าร้อย ครับคุณผู้ชม

เนี่ยไปหมด
ไม่ใช่เนี่ยถอยมาเลย
เราต้องคุยกันก่อนครับ เพราะตรงจุดนี้บ้านใครบ้านมัน นะเกิดไหม้ไปแล้ว
นะ คือเปลี่ยนมันหมดเลยเนี่ย ครับ ก็ประกาศ

มาอย่างถูกต้องไม่ต้องกลัวนะนี่

ลิงหลับเลยแหละเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทธลุง
กล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านนางโรมรินผุดบุตรทองอายุหกสิบหกปี
เจ้าของบ้านเลขที่หนึ่งสี่สี่หมู่เจ็ดตะบนบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์พัทลุงฮะ
บันทึกพฤติการของแก๊งสิบแปดมงกุฎกลุ่มนี้ไว้ได้อย่างชัดเป๊ะ
แก๊งนี้มาด้วยกันสามคน ดูดูรถไปด้วยนะเผื่อไปไปพื้นที่ไหนนะ
เป็นโตโยต้าวีโก้สีขาวสี่ประตูนะมีหลังคาแคลรี่บอยด้วยนะฮะ
ป้ายทะเบียนเนี่ยนะฮะเป็นจังหวัดกระบี่แต่จำหมวดกับนะฮะ
เลขทะเบียนไม่ได้แต่งกายโอ้โหเรียนแบบพนักงานการไฟฟ้ามีป้ายชื่อ
ห้อยคอด้วยนะนะฮะตะเวนไปตามบ้านชาวบ้านบอกนี่ครับมาดูระบบไฟให้ฟรี
นางโรมารินเล่าต่อบอกว่าบุคคลเหล่านี้จะเข้ามาขอดูระบบไฟในบ้าน
แล้วบอกว่านี่นี่แม่แม่ต้องเปลี่ยนคัทเอาท์แล้วนะ
มันเก่านะเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายไฟช็อตไฟรั่วนะ
ทั้งที่มีเซฟทีคัทอยู่นะมันก็อ้างแบบนั้นนะ
แล้วก็ถอดคัทเอาท์ออกบอกว่าต้องเปลี่ยนนะ
แต่นางลมรินเนี่ยตอบกลับไปว่าโอ้โหไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ไว้

ชายคนนั้นบอกว่ายังไงรู้ไหมน้องมิ้น ในรถผมมี ใน รถผมมีมาพร้อมเปลี่ยนเลย ค่ะ อืม
จากนั้นก็เรียกเก็บเงิน สี่พันเก้าร้อย บาทครับ
ซึ่งเป็นเงินที่ลูกชายส่งมาให้ไว้รักษาตัว
หลังจากเปลี่ยนเสร็จก็ออกไปปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานคุณผู้ชม
ไฟดับทั้งบ้านครับ ไฟดับทั้งบ้าน
พอโทรหาผู้ชายคนนั้นตอบฮะรับโทรศัพท์ด้วยนะ
แต่ตอบว่าครับครับครับครับแล้วก็หายไป
คุณแม่ลมรินโดนไปแล้วคุณพี่พยอมโดนต่อ
นางพยอมทองบุตรอายุสี่สิบหกปีครับถูกหลอกลักษณะแบบเดียวกันเลย
แล้วพออ้างว่าไม่มีเงินเปลี่ยนนะไม่มีเปลี่ยนอุปกรณ์

เปลี่ยนเถอะนี่รอบบ้านเขาเปลี่ยนกันหมดแล้วนะ
แล้วอ้างชื่อเพื่อนบ้านด้วยก็เลยตัดสินใจเปลี่ยน

นายธวัชชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดเล่าบอกว่ามีผู้หญิงเข้ามาในบ้าน
แล้วบอกว่าให้ผู้ใหญ่ประกาศเสียงตามสายบอกชาวบ้านนะ
จะมีการแจ้งซ่อมระบบไฟฟ้าในบ้านที่ชำรุด
เช่นจะเปลี่ยนปลั๊กไฟสวิตช์ไฟสายไฟหรืออุปกรณ์อื่นที่ชำรุด
โดยเจ้าหน้าที่จะมาซ่อมให้ฟรีนะฮะ
มากันสามคนผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสอง
แต่งตัวเนี่ยเหมือนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเลย

เรื่องต้นคาดว่าแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับ
น่าจะเดินสายมาหลอกคนทางภาคใต้ตอนนี้
แล้วก็แวะไปตามหมู่บ้านต่างนะฮะ
หากชาวบ้านพบเห็นอย่าหลงเชื่อนะนะฮะ

หรือว่าไอ้สพที่คุณรู้เบอร์แถวบ้านท่านก็ได้

อ้าวมาเกิดพัทธลุงแล้วสงขลาต้องระวังอะไรเลยนัทพงศ์

มันกำลังเข้าพื้นที่จังหวัดสงขลาไปแล้วนะครับ